ทางธนาคารกรุงไทยก็ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติประเทศญี่ปุ่น
เขามีการเปิดเวทีจะจัดจัดงานแข่งขันหานักพัฒนา
ที่เป็นนักพัฒนานวัตกรรมระดับนานาชาติค่ะ
งานนี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อเป็นการตอบโจทย์ว่าอันนี้ต้องใช้งานได้จริงแล้วก็เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
นับถอยหลังสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ
เพื่อเฟ้นหาทีมนักศึกษาที่เป็นนักพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ที่สามารถตอบโจทย์ผู้ประกอบการ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของธนาคารกรุงไทย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ที เอ็กซ์ สองพันสิบแปด โดยมีหน่วยงานจากภาคธุรกิจร่วมให้โจทย์แก่ผู้เข้าแข่งขัน
และเพื่อให้เด็กไทยในยุคนี้เนี่ยได้มีการความรู้
ในการเอาความรู้เหล่านั้นมาใช้ได้จริงด้วยนะครับ

ประเด็นในเรื่องของการจัดงานในวันนี้
ก็นำเอาความรู้เทคโนโลยีที่เรามีนะครับมาดำเนินการ
แล้วก็ นำความรู้ที่ได้มาสร้างประดิษฐ์นวัตกรรม
การแข่งขันในปีนี้มีทั้งสิ้น สามสิบ ทีม
แต่ละทีมประกอบด้วยนักศึกษาต่างสาขาและคลาประเทศ
โดยทีมชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

มาสร้างมูลค่าและความปลอดภัยในธุรกิจท่องเที่ยว
มาช่วยให้วิถีการดำเนินชีวิตของคนในบ้านสะดวกสบายยิ่งขึ้น

และไทย ร่วมแข่งขันในสถานการณ์ที่เสมือนชีวิตการทำงานจริง โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเชิงเทคนิค ระหว่างวันที่ เจ็ดถึง